สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ

อากาศวันนี้ก็ยังทรงนะครับถือว่าเป็นผลพวงจากพายุที่ตอนนี้ยังช่วยเราอยู่
ช่วยดึงฝนอยู่เพราะว่าตอนนี้จากการคาดการณ์
ตอนแรกเนี่ยเราคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้มาเรียเนี่ยนะครับจะเหมือนลูกที่แล้วก็คือพระพิรุณนะครับ
แต่ว่าตอนนี้พายุลูกนี้ได้กลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วนะครับ

คือไต้ฝุ่นระดับที่ห้าตอนพระพิรุณเนี่ยก็คือระดับยังไม่ถึงไต้ฝุ่นเลยนะครับในจุดเดียวกัน
ซึ่งทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองว่าตอนนี้ลักษณะฝนภาคเหนือฝนในบริเวณประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับ

ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยฝนที่ดูดเข้าไปเนี่ยพอเข้าใกล้เมืองไทยของเราหรือว่าเข้าใกล้แผ่นดินเนี่ยก็จะมีการกระจายตัวออกมา
เหมือนว่ามีการรวมเอาฝนไว้จุดเดียวพอเข้าใกล้
พายุอ่อนลงก็จะกระจายตัวออกมา

และที่เขาบอกว่าต้องระวังไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าก็คือเป็นช่วงที่พายุเนี่ยขึ้นฝั่งพอดีนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมเป็นยังไงทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับจะส่งผลมากน้อยแค่ไหน
อย่างที่ได้ติดตามเมื่อสักครู่นี้บริเวณถ้ำหลวงตอนนี้มีฝนตกอยู่
ก็พบว่าขณะนี้เองครับก็มีแนวฝนเข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่เลยทีเดียว

จุดนี้จะสังเกตว่ามีแนวฝนเนี่ยนะครับ

ค่อยมีการถ่ายเทลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็บริเวณถ้ำหลวง

ก็จะเป็นภาพที่แสดงกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ก็จะมีการตกประปรายหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงเป็นแนวชายฝั่งนะครับ
ฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่ที่ตอนนี้ยังคงมีฝนอยู่
ส่วนตรงนี้ครับคือร่องฝนครับ
เป็นร่องฝนที่หลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยเลื่อนต่ำลงมานั่นเองครับ

พายุจะเคลื่อนที่เข้าหาร่องฝนร่องฝนนี้นะครับ
นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้เองครับมีแนวฝนที่มีการก่อตัวจากกลุ่มก้อนเมฆเนี่ยนะครับ
เป็นแนวยาวเข้าสู่พายุลูกนี้นะครับ
นี่คือมาเรียครับซึ่งตอนนี้ได้พัฒนากลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่างที่บอกเลยครับว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวที่จะดึงเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุ
แล้วก็ทำให้ทั้งลมทั้งฝนเมืองไทยของเราเนี่ยแรงขึ้นโดยเฉพาะในช่วงวันจันทร์เป็นต้นไปนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาวันสองวันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพมากเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าหากเราดูไปเรื่อยนะครับจะพบว่าจะเริ่มแรงขึ้นคุณผู้ชมดูด้านขวาของจอนะครับ
เคลื่อนที่เข้าไปชิดติดแนวชายฝั่ง
การว่าจะเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของไต้หวัน

ก็จะส่งผลทำให้ฝนมีบทบาทมากยิ่งขึ้น

เป็นการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม
อันนี้เป็นการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนในวันพุธ
เดี๋ยวถ้าหากย้อนกลับไปอีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันอังคาร
สังเกตว่าสีแดงเนี่ยคือจุดที่ฝนตกสะสมเยอะ

สภาพอากาศจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน
พุธฝนจะเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่
ส่วนคลื่นครับนี่คือวันสองวันนี้

คลื่นสีม่วงคือคลื่นที่มีความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยทีเดียว
ก็ยังอยู่ห่างจากแนวชายฝั่งอยู่

คลื่นจะค่อยเข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่งมากยิ่งขึ้น
แล้วก็จะค่อยเข้ามาใกล้บริเวณพื้นที่ชายฝั่งอันดามันมากยิ่งขึ้น
และจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงกลางสัปดาห์เลย

ก็จะมีคลื่นสูงประมาณสามเมตรปรากฏอยู่ด้วย
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
เรือที่จะออกเดินเรือได้จะต้องมีความยาวของลำเรือเป็นสามเท่าของความสูงของคลื่น
ถ้าหากความสูงคลื่นหนึ่งเมตร
เรือจะต้องมีความยาวมากกว่าสามเมตร
ถึงจะสามารถฝ่าลำคลื่นที่มีความสูงหนึ่งเมตรได้นะครับ
ทีนี้ถ้าหากคลื่นสูงสองเมตรครับ
เรือที่จะฝ่าคลื่นออกไปได้เนี่ยนะครับก็จะต้องมีความยาวมากกว่าหกเมตรนะครับ
ส่วนถ้าหากเรือที่มีขนาดเก้าเมตรขึ้นไปเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะฝ่าลำคลื่นที่มีความสูงสามเมตร
นี่คือลักษณะของเรือคร่าวนะครับที่จะสามารถฝ่าความสูงคลื่นในแต่ละระดับได้
ดังนั้นในระยะนี้ก็มีการประกาศเตือนนะครับว่า
มีคลื่นฝั่งอันดามันที่จะต้องระวังก็คือ สองถึงห้า เมตรเลยทีเดียว

เรือตั้งแต่ หก เมตรเป็นต้นไปนะครับไปจนถึง สิบห้า เมตร นี่คือเรือที่สามารถที่จะออกจากฝั่งได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามจะออกจากฝั่งก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะครับโดยเฉพาะที่นี่ครับภูเก็ตถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะครับ
โอกาสการเกิดฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องและจะตกหนักก็
จะเหมือนกับหลายพื้นที่นะครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป
ฝนจะเข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เพราะพายุเริ่มเข้าใกล้แผ่นดินใหญ่นะครับ
ก็จะทำให้เกิดโอกาสการเกิดฝนเป็นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ในระยะนี้ก็ร้อยละหกสิบของพื้นที่อยู่นะครับ
ส่วนอุณหภูมินั้นก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต
ในระยะนี้ก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะครับ

ทั้งบนบกบนทะเลรวมไปถึงการเดินทางทางอากาศด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ